คุณผู้ชมคะไปดูบรรยากาศการต้อนรับตรุษจีน
ปีรกาในวงการบันเทิงกันบ้างนะคะ
เขาจับทายาทน้องหนูตัวเล็กน้อยมาแต่งตัว
เป็นอมวยน้อยอตีน้อย
ไปดูกันหน่อยนะคะว่าน่ารักน่าเอ็นดูขนาดไหนค่ะ
งรวยต้อนรับเทศกาลตรุษจีน
เหล่าคนดังวงการบันเทิงจับทายาทตัวน้อยมาสวมชุดกี่เผา
แปลงร่างเด็กให้กลายเป็นหมวยน้อยตีน้อยกันทั่วหน้า
เริ่มที่คุณแม่ยังสาวเป้ยปานวาด หยิบชุดกี่เพ้าพื้นขาวลายดอกไม้สีแดง
แท็กทีมกับลูกชายสุดหล่อน้องโปรดที่มาพร้อมกับเสื้อคอจีนสีเหลือง
หมวกแบบห้องเต้เรียกว่าเท่ระเบิดเกินใคร
ส่วนที่มากันแบบฟูลทีมนั่นก็คือครอบครัวอารยสกุล
ทั้งหมอโอ๊คโอปอและทายาทฟ้าแฝดน้องอรินกับน้องอรัน
ก็พากันสวมชุดต้อนรับตรุษจีน สีแดงสดใสเฮงเฮงเฮงค่ะ
ด้านคุณพ่ออารมณ์ดีเปิ้ลนาคอนก็ให้ลูกชายสุดแสบน้องออก้า
กับทายาทคนสุดท้อง น้องออเกรส สวมชุดจีนลายมังกรสีแดงสดใส
เรียกว่าใครๆเห็นแล้วต้องอดยิ้มตามไม่ได้ค่ะ
พร้อมด้วยสองพี่น้องทายาทของนางเอกสาวกบสุวนัน
อย่างน้องณดลและน้องนาดาก็โพสต์ท่าสวยหล่อในชุดกี่เผา
และปิดท้ายที่ซุปตาตัวน้อยอย่างน้องมะลิพาขวัญ
ก็ไม่พลาดที่จะเป็นอมวยน้อย ส่งคำอวยพรให้พี่จ๋าทั้งประเทศด้วยค่ะ
เด็กโตเร็วต้องรีบแต่งเอาไว้เพราะว่าโตมาอาจจะไม่ยอมใส่ให้แล้ว